จราเข้คุณเคยเห็นกันไหม

ไม่มีแถวนี้ไม่มี

คือจราเข้ที่เห็นทั่วไปมันก็จะสีดำใช่ไหม

แต่ที่นี่โอ้ไปเจอจราเข้แปลก

แล้วขายได้ตัวเป็นหมื่นเลยครับ

แล้วตัวเล็กอย่างนี้ขายได้ขายดี

ที่นี่คือฟาร์มจราเข้ในพื้นที่หมู่สี่ตำบล

ซึ่งเป็นฟาร์มจราเข้ของ
นายนัทภาคคำกาดหรือคุณเอ็กซ์

แล้วก็มีลูกจราเข้ที่หายากติดมันด้วย

สีมันซิดกว่าไอ้สีอื่นปกติ

ไม่เกี่ยวออกมามันก็เป็นอย่างนี้เอง

แบบซิดทางขวา อ๋อเออมันต่างกันจริงด้วย
แล้วเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ก็เคยเห็น
แต่ปีนี้มาเยอะมาก

แต่บางปีไม่มีก็มีเหมือนกัน

สีเผือกเนี่ยสิบสองตัวเขาให้แล้วนะ

มีความผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจ

ขายเนี่ยไอ้ตัวสีซีดสีเผือกเนี่ย

ดินขนาดจะไม่โต
ตัวน้อยอย่างนี้ตัวละสามหมื่นนะ
แล้วเขาบอกว่าลูกจราเข้ถ้าแบบปกติทั่วไปตัวละพันบาทเอง
ก็คือสีดำอย่างนี้พันหนึ่ง
แต่ถ้าไอ้สีเผือกเนี่ยตัวละสามหมื่น

แล้ว คำถามคือ พอสี เผือกแล้วเอาไปทำอะไรมันมี ยีนแฝง อยู่ครับยีน
โอ้ยก็เอาไป ไปทำเป็นแกงบวชก็ได้บวชเผื่อ

แล้วก็ไปใส่เป็นยัดไส้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเผือก

อันนี้คือมันโตแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหรอคะ?
คือผมไม่แน่ใจต้องไปถามเจ้าของฟาร์ม
ว่าไอ้ที่สีเผือกน่ะโตมามันจะเป็นสีแบบไหน
แต่ผมก็ไม่ขอรอดูตอนมันโตใหญ่
ให้ดูว่านี่คือฟาร์มจราเข้ที่มีความแปลกเหมือนกัน
ในเรื่องของสีตัวสีจราเข้

จะคิดว่ามันมาให้โชคให้ลาบก็แล้วแต่จะคิดละกัน

เฮ้ย อย่านะ

เดี๋ยว ขึ้นมานะ จะมาไหมอะ เอาจริง บรรยากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เวลาเราดูภาพจราเข้หรืองูเงี้ยวเขี้ยวขอยิ่งดูหนังไอ้หลาม

แล้วบางทีเราไปอยู่ทะเลเห็นเห็นฉลามเราก็คิดว่ามันดีนะ